ช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้หลายท่านไม่อยู่บ้าน
อาจจะต้องระวังเรื่องของฟืนไฟกันหน่อยนะฮะ
ตรวจสอบปลั๊กตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้ากันหน่อย

อย่างที่ค่ายมวยดังที่อตก๓

แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลย
ในการปฏิบัติการในการดับเพลิง
เพราะกลัวว่าหลังคาของค่ายมวยมันจะพังถล่มลงมา
กลัวไปซ้ำรอยกับเหตุการณ์บ้านที่ถล่มลงมาทับกู้ภัยคุณ

เพราะว่าเปลวเพลิงมันโหมลุกไหม้อย่างหนักเลยนะครับ
ภายในโดมซึ่งเป็นสนามมวยค่ายดังจิตเมืองนล
ตั้งอยู่ภายในตลาดพระเครื่องออตก๓
ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ
มหลังคาที่ก่อสร้างด้วยเหล็กมันเริ่มซุดตัวลงมา
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำรถน้ำกว่าสิบคัน
ระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้าง
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
หลังจากเพลิงสงบทีนี้ตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าเวทีมวยและอุปกรณ์ต่างเสียหายทั้งหมดนะครับ
ขณะเดียวกันได้ปิดกั้นพื้นที่นะครับ
ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
เกรงว่าในส่วนของโครงสร้างหลังคาโดมตรงนี้

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
เพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ
ต้องตรวจสอบหาพยานแวดล้อมหรือพยานที่เห็นเหตุการณ์
พร้อมทั้งจะต้องให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง

ตอนเช้าเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่อีกนะครับ
แล้วก็กันพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายแล้วนะครับ

พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรี
ลงพื้นที่มาตรวจสอบสถานที่เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ

ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเพลิงนั้นเกิดไหม้ขึ้นจากสาเหตุอะไรนะครับ
แต่ว่าคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะบริเวณห้องควบคุมการใช้ไฟในสนามมวย

แล้วก็ได้รับความเสียหายมากกว่าจุดอื่นนะครับ

ก็คือนางสุกัญญาผานิการอายุ แปดสิบสาม ปีให้การนะครับว่า

ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นมาตุ้มใหญ่เลยนะฮะ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงคล้ายคนตีเหล็ก
โอ้โหตีอย่างแรงเลยดังต่อเนื่อง
และไม่นานนะครับก็เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
ตัวของคุณยายเองก็รีบวิ่งไปบอกรอ

เพลิงนะครับ นึกว่าทางนู้นก็ตีกันนึกว่าบ้านบ้านข้างนอก ก็ตีกันไม่เข้าใจอะไร เสียงเหล็กมัน
ลั่นป่ะใช่ดังมากเลยอะดังมากเลยใช่ไหม
แล้วหลังจากเสียงดังนั่นแล้วเป็นไงได้ไฟ
ก็ลุกขึ้นเลยใช่ไหม เป็นชั่วโมงไฟไม่เห็นไม่เห็นยายไม่เห็น เพราะมันอยู่ข้างในนี่ เพราะเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าเพือกนั้นเขาบอกย่าอยากเข้าไปไหนเท่าไหนมาไม่ให้
แต่ว่าท่านก็บอกแม่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรทั้งสิ้นเลย

นี่ครับทีนี้ตำรวจแล้วก็พิสูจน์หลักฐาน
ของจังหวัดนทบุรีเข้ามาตรวจพื้นที่เมื่อเช้าแล้วใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างให้เกิดความแน่ชัดนะครับ
จะมีการประสานให้ทางพิสูจน์หลักฐานภาคหนึ่งเลยนะครับ

ตอนนี้ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ของสนามมวยเนี่ย
เฝ้าระวังไม่ให้คนนอกเข้ามาพื้นที่เด็ดขาดนะครับ
แล้วก็หน่วยงานได้เข้ามากันพื้นที่
ว่าเป็นพื้นที่อันตรายและกลัวมันจะพังถล่มลงมานะครับ